ลงไปจังหวัดตรังกันครับคุณผู้ชมครับ
ผมบอกแล้วว่ามุกเมโลเนี่ยเอาวางไว้ก่อนเลย
เพราะคราวนี้ไปเจอก้อนอะไรก็ไม่รู้
คล้ายมุกนะฮะมันเป็นก้อนสีขาวเล็กคุณผู้ชมครับ
คือไปเจอในกระเพาะของไก่เถื่อน
ไก่เถื่อนไก่ป่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เขาเชื่อว่าสิ่งนี้นะนะครับเป็นของหายาก
ใครได้ครอบได้ครองแล้วเราก็จะมีโชคลาภครับ

เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่ามุกแต่เรียกว่าอะไร
เดี๋ยวดูในข่าวจอมขมังเวทเขาเฉลย

ตลกชื่อดังแซมมี่ศรีวิเหวงนะครับ
โชว์ก้อนประหลาดสีขาวคล้ายมุก
คือป้าของภรรยาเขาเจอในกระเพาะไก่เถื่อน
ไปเจอตรงกับวันพระใหญ่มาคบูชาพอดี ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือตอนนั้นเขาบอกว่าเหยียวเนี่ยนะ
มันบินลงมาจิกไก่หัวขาดเลยคุณผู้ชม
นางวันนาคงแก้วหรือว่าป้านาอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับหนึ่ง
ไปเจอเหยียวนะฮะกำลังรุมไก่เถื่อนเลย
คราวนี้ก็เลยจะเอาไก่มาทำกับข้าวที่บ้าน
ตอนที่ผ่ากระเพาะมันกระเพาะไก่เนี่ยนะคุณผู้ชมครับ
ไปเจอไอ้มุกนี้สีขาวนี้นี่แหละฮะอยู่ในกระเพาะไก่
หลังจากนั้นก็เอาไปทำความสะอาดเก็บเอาไว้เพราะเชื่อ
ส่วนตัวเชื่อก่อนเลยว่าของดีแน่
หลังจากได้มาครับมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นคุณผู้ชม
รู้สึกว่าเอ๊ะทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลย
ทำอะไรก็คล่องตัวแล้วยืนยันว่าถ้ามีใครมาขอซื้อ
แล้วก็เชอะไม่ขายนะฮะราคาสูงแค่ไหนก็ไม่ขาย
หลังจากเป็นข่าวมีคนมาขอดูสิครับของแบบนี้นะฮะ
เพื่อนบ้านก็มาขอดูแต่หลังจากนี้บอกว่า ไม่ให้แล้ว
ดูก็ไม่ให้ดูเดี๋ยวหายครับ
หลังจากได้มาครับบ้านมีการไปถามผู้เชี่ยวชาญหรือใครที่มีความรู้ด้านนี้ไหมครับ

ก็ก็มองเห็นนะเนี่ยนุ้ย ส่วนตัวแล้วนะครับป้ามีความเชื่อเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ

หลังจากนี้ถ้าถ้าเกิดว่ามีคนมาขอซื้ออย่างเงี้ยค่ะเราจะ ป้า

ถ้าให้ราคาสูงมากมากอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใกล้
ที่ในเชื้อทองคำแทนหรือว่าหมอเชื้อ

หมอเชื้อท่านนี้อายุหกสิบแปดปีแล้ว
ท่านเป็นจอมขมังเวศชื่อดังของเมืองตรัง
ในอดีตท่านเคยปลุกเสกเครื่องรางของขลังมาแล้วนับไม่ถ้วน
ยังเป็นหมอบ้านคอยรักษาชาวบ้านด้วย
หมอเชื้อเชื่อว่ามุกสีขาวนี้เขาเรียกว่าคดครับ

คดเนี่ยท่านอธิบายต่อ
มันเป็นภาษาของคนเล่นของ
เขาจะเรียกแทนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันแปลกมันผิดธรรมชาติ
มันหายากมีความอัศจรรย์มีความขลัง
เป็นที่ต้องการของคนที่เป็นหมอศัยศาสตร์ครับ
เพราะหมอศัยศาสตร์เขาเชื่อกันว่า
สิ่งนี้เนี่ย เป็นเทวดาที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกเพื่อฝึกตะบะ
เมื่อฝึกสำเร็จก็สิงสถิตอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
เมื่อสิ่งนั้นถูกรวมกับกายทิพย์ของท่านแล้วก็จะกลายเป็นหินไปในทันที
หมอเชื้อเชื่อต่ออีกบอกว่ามุกที่พบในกระเพาะพญาไก่เถื่อน
เมื่อกี้เป็นแค่ไก่เถื่อนพอนี้ หมอบอกเป็นพญาไก่เถื่อนแล้วนะ
เชื่อว่าเป็นคดพญาไก่เถื่อนครับนะครับหรือว่าคดพญาไก่เป็นของดี
ให้โชคให้ลาบสร้างบารมีกับผู้ที่ได้รับนะครับใครได้รับใครเป็นเจ้าของ
แต่เพียงผู้เดียวนะฮะหากมีใครไม่ใช่เจ้าของเอาไปแล้วก็จะอยู่ได้ไม่นาน
แล้วมันจะแตกมันจะสลายไปเองครับอันนี้หมอเชื้อเล่านะ
ส่วนคนที่ครอบครองจะไม่สามารถนำมาดัดแปลงอะไรได้
ควรกราบไหว้เหมือนการไหว้พระตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
หมอเชื้อบอกนะฮะคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย
บางท่านบอกว่า มุกในกระเพาะไก่เป็นของดีจริงๆหรอจริงๆด้วยนะฮะ
บางคนบอกแบบนั้นนี่แหละบางคนก็บอกว่ามันเป็นนิ้วไก่หรือเปล่า
ด้วยความเคารพอันนี้ก็อ่านความคิดเห็นไป
แต่ของแบบนี้ก็ใครเชื่อเชื่อนะฮะใครที่ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ นะครับ อืม